ศิลปินนักแสดงสาวอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ไปพบทนายตั้มครับสิทธาเบี้ยบังเกิด
บอกว่าถูกผู้ชายคนหนึ่งเป็นหลานอดีตรัฐมนตรีนะ

ล่อลวงเธอไปล่วงละเมิดทางเพศครับ

หลังจากที่ผู้เสียหายนะครับไปพบทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน
เล่าบอกว่าเธอเป็นนักร้องนักแต่งเพลงแล้วก็นักแสดง
ก่อนเกิดเหตุคู่กรณีซึ่งมีธุรกิจบันเทิงปั้น
นักแสดงศิลปินแล้วก็ไอดอลนะครับ
รวมถึงนำข้าวเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จากต่างประเทศ
ติดต่อมาจ้างงานผ่านทางไอจี
จากนั้นก็มีการนัดพบพูดคุยเรื่องงานกันที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
เมื่อวันที่เก้าสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
พอไปถึงคู่กรณีเนี่ย พาไปคุยที่รีสอร์ทในซอยนาคนิวาสสอง
โดยผู้เสียหายนะครับไปพบคู่กรณีเพียงลำพัง
จากนั้นผู้เสียหายก็จำอะไรไม่ได้อีกเลยครับ
ขณะที่พี่สาวของผู้เสียหายนะครับ
ก็เริ่มผิดสังเกตว่าน้องขาดการติดต่อก็ออกตามหา
น้องสาวถูกพาไปที่รีสอร์ทครับ
แล้วก็รู้สึกว่าไม่ไม่ปลอดภัยก็เลยตามไปแต่คนขับรถของคู่กรณีไม่ให้เข้าไปข้างในฮะ
พี่สาวของผู้เสียหายก็เลยไปแจ้งตำรวจให้มาช่วยไปเคาะประตูห้องพาน้องสาวออกมา
แต่ตำรวจนะฮะ ไม่ทำให้ โดยผู้เสียหายบอกว่ารีสอร์ทดังกล่าวเป็นรีสอร์ทของนายตำรวจใหญ่
กระทั่งเวลาตีสองผู้เสียหายเริ่มได้สติครับพี่สาวจึงรีบบอกให้ออกมาจากรีสอร์ทแล้วก็กลับบ้าน
เมื่อถึงบ้านผู้เสียหายก็สลบหมดสติจนเช้าเลยนะ
พอไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลครับแพทย์ระบุว่าพบสารนะฮะ เป็นอสุจิ ในช่องคลอด
และยังพบยานอนหลับชนิดหนึ่งด้วย หลังเกิดเหตุครับผู้เสียหายนะครับ
โทรศัพท์ไปสอบถามคู่กรณีก็ยอมรับว่าแอบเอายาบางอย่างใส่ให้ผู้เสียหายกินจริง
ห้ามไม่ให้ผู้เสียหายไปตรวจร่างกายนะและยังบอกอีกว่าชอบผู้เสียหาย
แล้วก็ไม่ได้ปฏิเสธล่วงการล่วงละเมิดทางเพศด้วย
ผู้เสียหายจึงนำหลักฐานเข้าแจ้งความกับตำรวจสนโชคชัยในข้อหาข่มขืนกระทำชำเราเอาไว้แล้วนะครับ
ต่อมาคู่กรณีพยายามติดต่อเพื่อขอให้ทนายสิทธานะฮะเป็นทนายเพื่อดำเนินคดีต่อไป
เนื่องจากเกรงว่าคดีจะไม่คืบหน้าและอีกฝ่ายเป็นหลานอดีตรัฐมนตรีคนหนึ่งด้วยครับ